นาทีที่สำคัญนะครับที่จะชี้โชคชะตาครอบครัวของคุณฝนจากจังหวัดพิจิตรว่าจะสามารถพิชิตเงินล้านกลับไปบ้านได้หรือไม่ในวันนี้นะครับขึ้นอยู่กับเฉลยสี่ข้อในมือผมนี้ครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท

แสนบาท ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
ถามความรู้สึกก่อนจะเฉลยครับ

ตาได้เรื่องพระอภัยแล้วตานั่งขำอยู่อย่างนั้นตลอดเลย

ผมจะเลือกเฉลยเรื่องแรกจากเรื่องพระอภัยมณีครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ประหลาดใจใยหนอไม่นุ่งผ้าจะเป็นบ้าไปหรือว่าถือศิลป์
หนวดถึงเข่าเคราวถึงนมผมถึงตีน
ฝรั่งจีนแขกไทยก็ใช่ที
จากกรอนข้างต้นนี้หมายถึงตัวละครใดในเรื่องพระอภัยมณี

คุณตาพลนะครับเลือกตอบตัวเลือกที่สองชีเปลือย

ถูก
ถูกถูกถูก

จากบทกรอนข้างต้นนั่นก็คือชีเปลือยนั่นเองนะฮะ
ชีเปลือยนั้นเป็นชายชะลาม

ชาวบ้านจึงเคารพนับถือมากมายนะฮะ
แต่เมื่อชีเปลือยได้เห็นไม้เท้ากับม้านินมังกรของสุสาคร

หลอกสุสาครแล้วก็ผลักสุสาครตกเหว

ตอนนี้ครอบครัวของคุณฝนจากจังหวัดพิจิตรนะครับพิชิตไปได้หนึ่งข้อ

เอาล่ะมาเลือกเฉลยข้อต่อไปเลยสาว

ฟังนะเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องเก็บของเก่าครับ
โจทย์สำหรับข้อนี้นะครับก็คือ
ให้แยกประเภทขยะหรือว่าขวดนั่นเองนะฮะ
เอาไปใส่ถุงให้เสร็จภายในเวลาสองนาที
เด็กจะทำภารกิจนี้ได้หรือไม่ได้ครับ

ได้
ได้ครับ ได้
ตอนนี้ครอบครัวของแม่ฝนนะครับทำไปได้สองข้อ
หนึ่งหมื่นบาท
เอามาลุ้นกันต่อนะครับผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไป
ครึ่งทางหลังนะครับคุณผู้ชมสองข้อนี้
เงินแสนและเงินล้านว่าจะสามารถคว้ากลับไปบ้านได้หรือไม่นะฮะ
ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง สิริพรอำไพพงศ์ครับ
และคำถามสำหรับข้อนี้นะครับก็คือ
ตัวเลือกใดคือข้อมูลที่ถูกต้องของสิริพรอำไพพงศ์
ข้อที่สองค่ะ คุณฝนนะครับเลือกตัวเลือกที่สอง
เพลงหนีแม่มาแพ้รักอยู่ในอัลบั้มแรงใจรายวัน

ถูก

ตัวเลือกที่ถูกต้องนะฮะ
ของสิริพรอำไพพงศ์
ห่างกันตัวเลือกเดียวคือตัวเลือกที่
อัลบั้มแรงใจรายวันวางแผง
อัลบั้มเพื่อแม่แพ้บ่อได้
นี่คือข้อมูลที่ถูกต้องนอกนั้นเป็นข้อมูลรวงทั้งหมด
ยังมีโอกาสลุ้นเงินแสนในข้อสุดท้ายนี่แหละครับคุณผู้ชม
เขาจะสามารถได้กลับไปหรือไม่
ผมจะเลือกเฉลยเรื่องสุดท้ายนี้จากเรื่อง
ครอบครัวของเราครับ
สำหรับข้อนี้นะครับก็คือ
ให้ติดรูปหน้าเด็กในเดือนเกิดของแต่ละคนให้ถูกต้อง
แจ๋วจะทำได้หรือไม่ได้
ไม่ได้

และยายแจ๋วนะครับติดเดือนเกิดดังนี้นะฮะก็คือฟ้าใสมิถุนายนแป๊ะโอ๊ตตุลาคม
แล้วก็อามกุมภาพันธ์ปลายฟ้าพฤศจิกายนปเปี๊ยะธันวาคม
ที่ถูกต้องนะครับก็คือโอ๊ต เกิดเดือนตุลาคมแป๊ะเกิดเดือนตุลาคม
คือสองหนุ่มนั้นนะครับแล้วก็อาร์มเกิดเดือนกรกฎาคม
ป่อเปี๊ยะเกิดเดือนมิถุนายนปลายฟ้าเกิดเดือนพฤษภาคม
ฟ้าใสเกิดเดือนมกราคมครับ และข้อมูลเดือนเกิดของเด็กๆนะครับ
อ้างอิงมาจากสูติบัติและทะเบียนบ้านนะครับเดือนเกิดของเด็กเด็กนั้นก็ตามที่
เราได้มาจากทะเบียนราชจริงนะครับ
เอาละครับครอบครัวของพี่ฝนนะครับจากจังหวัดพิจิตรนะครับ
ทำไปได้ในวันนี้ได้ทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
หมื่นนึงนี่พี่ฝนคิดว่าจะไปทำอะไรก่อนได้ครับ
ต่อลมหายใจช่วงไหนทำก๋วยเตี๋ยวพอได้ไหมได้
ได้อยู่ค่ะซื้อหม้อก๋วยเตี๋ยว

เราก็ซื้อข้าวพวกข้าวตุนไว้เยอะ
ผมว่าทำได้นะก็ทำเราก็ทำร้านเล็กไปก่อน
เพลิงเนี่ยอาจจะคุณพ่อช่วยกันต่อเนอะ
ก็เป็นหลังคาจากอะไรไปก่อนแต่ให้มันแน่นหนาด้วยนะ

สิ่งที่สำคัญเลยฝากไว้เลยนะฮะว่า
จะอย่างไรจะเล็กจะใหญ่ไงก็แล้วแต่
แต่ขอให้เป็นร้านที่สะอาดสะอาด
เวลาที่เราท้อเราเหนื่อย
กำลังใจดีนั่นก็คือคนในครอบครัวครับ

ร่วมกันส่งกำลังใจให้กับครอบครัวของ
คุณฝนจากจังหวัดพิจิตรได้นะครับ
ขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีด้านล่างนี้นะครับ
เพราะว่าครอบครัวของเธอก็ยังลำบากพวกเรา
ขอให้มีโอกาสดีเข้ามา

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลาทุ่มสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ในเกมต่อชีวิต

สวัสดีครับ